อะเรื่องผัวผัวเมียเมียต่อค่ะคุณผู้ชม
ลิ้นกับฟันอยู่ด้วยกันมันต้องทะเลาะกันเป็นธรรมดา
คราวนี้สามีภรรยาทะเลาะกัน

เนี่ยเรื่องกางมุ้งเสร็จแล้วสามีเนี่ย

หลังจากนั้นทั้งคู่แยกย้ายนอน
ทีนี้ตอนกลางคืนเนี่ยยังได้ยินเสียงเมียกรนอยู่เลย
แต่พอเช้ามืดเอ้าทำไมเมียนอนนิ่งอะ
เอามือไปอังจมูกเอ้าทำไมเมียไม่หายใจล่ะ
เมียตายแล้วโอ้โหนี่ค่ะคุณผู้ชม
แต่ตอนนี้ยังไม่รู้นะว่าท้ายที่สุดแล้วที่เมียตาย
เป็นเพราะว่าสามีต่อยไปหนึ่งทีจริงหรือเปล่า
ต้องตรวจสอบต่อด้วยนะคะตำรวจสพสาขลา
แล้วก็เจ้าหน้าที่อาสาสมัครมูลนิธิป่อเต็กตึงเนี่ย
ก็ไปตรวจสอบเพราะว่าได้รับแจ้งมาว่ามีผู้เสียชีวิต
อยู่ในแคมป์คนงานไม่มีเลขที่อยู่ที่ตำบลนาเกลือ
อำเภอพระสมุทรเจดีที่สมุทรปราการ
นี่ค่ะตอนไปถึงเจอศพของนางสาลีจันทร์
นอนเสียชีวิตอยู่บนที่นอนแล้วสภาพร่องรอยนะคุณผู้ชม
มีร่องรอยการถูกทำร้ายอะเบ้าตาข้างซ้ายเนี่ย
หูเขียวช้ำเลยมีแผลที่จมูกแล้วก็ฟกช้ำ
ตามลำตัวเต็มไปหมดทีนี้ค่ะก็ต้องถามใครล่ะ
ถามสามีของนางสาลีสินั่นก็คือนายสมพรวงชามอายุสี่สิบหกปี
สามีเนี่ยเล่าแบบนี้ เมื่อคืนนี้ผมกับเมียเนี่ยนะ
ก็นั่งดื่มเหล้ากันตามปกติปกติเนี่ยเวลาเลิกงานอะ
จะมาดื่มเหล้ากันอยู่แล้ว แล้วมีปากเสียงกันทะเลาะกัน
เรื่องเกี่ยวกับการกางมุ้งทีนี้ สามีนะชกหน้า
เข้าไปที่หน้าภรรยาเปรี้ยงทีนึง แล้วทั้งคู่แยกย้ายกันเข้านอนนะคุณ ครับ ครับ
พอมาตอนตีสองสามียังบอกอยู่เลยว่าตอนนั้นผมลุกขึ้นมาเข้าห้องน้ำ
ลุกขึ้นมาเข้าห้องน้ำก็ยังได้ยินเสียงเมียมันนอนกลนอยู่เลยนะ
นี่สามีบอกแบบนี้นะ หลังจากเข้าห้องน้ำเสร็จเนี่ย
สิ่งที่สามีได้ยินคือเสียงเหมือนกับภรรยาแน่นหน้าอกหายใจ
แบบแน่นหน้าอกหายใจไม่ออกแบบนี้ ฮึดฮัดฮึดฮัดอะเนอะ
ใช่แต่ว่าสามีคิดว่ายังไงรู้ไหมเมียมันคงแกล้งอะ
เออคนแกล้งแบบนี้ก็เลยไม่ได้เอกใจอะไรก็นอนต่อไปค่ะ
พอมาตอนเช้าเท่านั้นแหละปกติต้องตื่นไปทำงานกันแล้วอะ เช้า อืม
ทำไมนอนนิ่งแบบนี้ล่ะอ้าวทำไมพุงไม่ขยับขยื่นเลย

ไม่หายใจเสียชีวิตแล้วคุณผู้ชม
ก็เนี่ยค่ะคุณผู้ชมเขาก็เลยตกใจเดี๋ยวขอฟังกันหน่อยสิ
ว่าไอ้ที่ทะเลาะกันเรื่องกางมุ้งมันยังไงคะ อืม เราเรากับแฟนเมาไหม ก็กินต่างคนต่างกินใช่ไหม อืม ก็เมาครับเพราะ ใช่ไปกางมุ้งให้ เขาเขาก็จะดูดยา เขาบอกอ้าวแล้วจะกางทำไมตอนเนี้ยเกะกะ แล้วก็ดึงหูมุ้งทิ้ง ผมก็กางใหม่ เออ เราติดใจ
ตายแฟนไหมเนี่ย ก็ จะติดใจกับใครล่ะครับเพราะว่าไม่มีใครทำทำเขา ผมคนเดียวต่อยทีเดียวแหละ ก็เราก็เราต่อยทีเดียวแต่แต่ไม่น่าถึงถึงชีวิตใช่ไหมต่อย ไม่ไม่
นี่ไงคือเมาด้วยแหละหนึ่ง

เอาสามีก็ภรรยาดึงออกสามีก็กางใหม่อย่างนี้
อย่างที่บอกไงเป็นปัญหาลิ้นกับฟันทะเลาะกัน
แต่ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมเรื่องการเสียชีวิตของนางสาลีภรรยาเนี่ยนะ
ตำรวจบอกว่าจริงมันต้องตรวจสอบต้องชนะสูตรอย่างละเอียดนะ
เพราะว่าสาเหตุตำรวจก็คาดการณ์ว่าช่วงนี้อากาศร้อนด้วย
ประกอบกับทางตัวภรรยาเองเนี่ยกินข้าวไม่ได้กินไม่ค่อยลง
แล้วก็ไม่ได้กินข้าวมาสองวันแล้ว ใช่ทีนี้ท้องว่างไงไม่กินข้าว กินเหล้าไง
แต่ว่ากินเหล้าขาวไปทั้งสองขวดใหญ่นะคุณผู้ชม
ทีนี้พอมันเป็นแบบนี้ไม่รู้ว่าปฏิกิริยาข้างในร่างกายมันจะยังไง
แล้วก็สามเนี่ยคือโดนสามีต่อยเบ้าตาโดนต่อยใบหน้า
มันก็จะมีส่วนเกี่ยวข้องเรื่องเกี่ยวกับการกระแทกมันเป็นการบอบช้ำนั่นแหละ
แต่จะต้องรอผลการชนะสูตรศพหลังจากนี้ก่อน
ซึ่งตำรวจก็ได้ส่งมอบร่างของภรรยาเนี่ยนะคะ
ให้กับกู้ภัยชนะสูตรที่โรงพยาบาลตำรวจ
แล้วเดี๋ยวจะเรียกสามีมาสอบปากคำอีกครั้งหนึ่ง
รวมถึงต้องดูผลการชนะสูตรด้วยว่าสรุปแล้วเสียชีวิตจากอะไรกันแน่
และหลังจากนั้นถึงจะแจ้งความดำเนินคดีกับสามีตามกฎหมายต่อไปนะคะ ครับ